เย็นสบายเย็นสบายใครมาเอะอะโวยวายเสียงดัง
อ่านข่าวเสียงดังเอง วันนี้สามสิบเอ็ดใช่ไหมฮะ ใช่ครับ

พอดีเลยวันนี้ต้องออกมาแสดงอิทธิฤทธิซะหน่อย

แต่เช้าเลยนะฮะ ใจเย็นใจเย็น นี่นี่คือจะมาหลอกหลอนพวกเราทั้ง สาม คนหรืออย่างไร นี่ วันนี้ ครับ Trick or treat จะเลี้ยงข้าวหรือว่าจะให้หลอก
นะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาจำได้ไหมฮะที่บอกว่าถ้าเกิดเจอปรากฏการณ์ดวงจันทร์เต็มดวงในคืนวันออกพรรษา
สัปดาห์ที่สองหลังจากนั้นอากาศจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง
เราจะได้สัมผัสความเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่มีอากาศที่เย็นลง
วันนี้เราก็เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ

ก็คาดการณ์ว่าจะอยู่กรุงเทพประมาณอีกสามวัน

แต่ว่าพี่น้องที่อยู่บริเวณตามยอดภู

อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยกันได้นะครับ
แต่ว่าความแรงครั้งนี้จะส่งผลมากน้อยแค่ไหน
ชาวใต้เขาบอกว่าข้างบนยิ่งหนาวข้างล่างยิ่งฝนตกเยอะเนี่ย
ข้างล่างฝนตกเยอะแค่ไหนจุดไหนต้องระวัง
เดี๋ยววันนี้ตรวจสอบกันหน่อยเดี๋ยวขอฝากอุปกรณ์อาวุธนี้ก่อน

คุณผู้ชมครับในวันนี้เนี่ยนะครับถ้าหากออกมาตอนเช้านะครับช่วงนี้เนี่ย
ตีห้าหกโมงออกมาจากบ้านก็จะพบว่า
อากาศในหลายพื้นที่นะครับเริ่มเย็นลง
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน

วันนี้ก็ต่อเนื่องในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
หลายพื้นที่ครับอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณยี่สิบเอ็ดองศายี่สิบสององศาเท่านั้น

ซึ่งในตอนบ่ายครับแน่นอนครับจากผลพวงของอากาศเย็นนี้เอง
ท้องฟ้าจึงเป็นท้องฟ้าสดใสนะครับแดดแรงเป็นพิเศษ
ปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อสถานการณ์นี้ก็คือ

ขณะนี้เนี่ยนะครับมีการเคลื่อนตัวไปอยู่บริเวณฝั่งตะวันตกของฟิลิปปินส์ไปที่เรียบร้อยนะครับ
ก็มีการดูดเอาลมจากบริเวณทางตอนบนพัดลงมาหล่อเลี้ยงตัวเองอย่างต่อเนื่องนะครับ
แน่นอนการดูดมาแบบนี้เนี่ยนะครับก็ทำให้สิ่งที่ตามมาด้วยจากด้านบนก็คือ
อากาศหนาวลมเย็นครับมีการดูดเข้าสู่ศูนย์กลางของพายุนะครับ
ดังนั้นจึงทำให้ขณะนี้เองเนี่ยนะครับพายุลูกนี้จึงไม่สามารถที่จะขึ้นไปบนฝั่งได้นะครับ
เพราะว่ามีกำแพงกั้นเป็นอากาศหนาวลมเย็นอยู่นะครับ
แน่นอนครับพออากาศหนาวลมเย็นเนี่ยนะครับเวลาเข้ามาเนี่ยนะครับก็จะมาทางปีกตะวันออกประเทศไทยนะครับ
ลงมาเข้าเวียดนามนะครับผ่านในบริเวณพื้นที่ลาวตอนบนเข้าสู่อีสานนะครับ
ซึ่ง การเข้ามาแบบนี้เนี่ยนะครับก็คาดการณ์ว่ารอบนี้จะอยู่กับเมืองของเราต่อเนื่องไปจนถึงช่วงวันที่สี่นะครับ
จุดแรกเมื่อวานนี้ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับมาตั้งแต่อีสานตอนบนไล่ลงมาจนถึงบริเวณอีสานตอนล่างนะครับ
ในวันนี้เนี่ยนะครับก็จะมีการพัดลงมาต่อนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง และปีนี้ครั้งนี้เนี่ยนะครับความแรงของลมหนาวเนี่ยนะครับก็ไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้เลยนะครับ
หลังจากนี้ก็จะเป็นคิวของบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับดังนั้นการที่เขาพัดมาแบบนี้เนี่ยนะครับเป็นการไล่ความชื้นไปดังนั้นจุดที่ยังไม่ได้เจออากาศหนาวลมเย็นจะรู้สึกร้อนอบอ้าวผิดปกตินะครับก็คือความชื้นในอากาศเยอะ
นี่คือการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะครับดูสีฟ้าๆดีๆคือบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำลงนะครับซึ่งจะสังเกตว่าสีฟ้าๆเนี่ยนะครับจะมีตัวเลขลบสองก็คืออากาศเย็นกว่าเมื่อวานนี้สององศานะครับ
นี่คือช่วงวันพรุ่งนี้นะครับก็จะพบว่าอุณหภูมิในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก็จะเริ่มมีอากาศที่เย็นลงส่วนภาคอีสานหลายพื้นที่เนี่ยนะครับจะสังเกตว่ามีสีฟ้าๆเกิดซ้ำกันซ้ำกันซ้ำกัน
นั่นก็หมายความว่าอุณหภูมิลดลงอย่างต่อเนื่องบางพื้นที่อาจจะลดลงต่ำสุดถึงลบ ไปเจ็ดองศาเซลเซียสจากเดิมเลยนะครับนี่คือสถานการณ์ความหนาวเย็นที่เราจะได้เจอกันในรอบนี้ซึ่งก็ถือว่าเป็นรอบที่มีความหนาวเย็นที่สุดในรอบเดือนนี้นะครับซึ่งใครที่ไปเที่ยวตามต่างจังหวัดในช่วงสุดสัปดาห์นี้ก็คงจะได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนแล้วก็ภาคเหนือตอนบนด้วยนะครับแต่ว่าปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งปรากฏการณ์แม่

ใครที่ยังไม่ได้กินกินนมก็กินนมตอนเช้าเดี๋ยวแดร็กคูล่าก็ต้องกินเลือดเหมือนกันจะได้มีกำลังแรงเดี๋ยวคืนนี้จะไปหลอกต่อนะครับ โอเคเดี๋ยวไปก่อน ค่ะค่ะ ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยว